เหมือนอย่างรถคันนี้จริงก็ต้องตรวจสอบ นะ อืม
ตรวจสอบรถแล้วก็ต้องดูด้วยว่ายางเยิงมันดีหรือเปล่า
โดยเฉพาะรถกระบะที่ต้องขนของ
คันนี้เขาขนกึ่นไก่มาคุณหนักแบบ สามพัน กว่ากิโลค่ะ
แล้วปรากฏว่ายางข้างหลังเนี่ยมันระเบิดแล้วมันฉีกขาด

ภาพมุมสูงที่จะให้เห็นต่อไปนี้นี่คือ
โอ้โหรถพลิกตะแคงอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
โอ้โห คือเราดูทั้งทั้งมุมสูง
แล้วก็ดูทั้งมุมจากกล้องหน้ารถกระบะคันนี้ค่ะ

แล้วรถหมุนไปพลิกตะแคงอยู่กลางถนนแบบนี้

นี่คือที่ถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ

จังหวะบึ้มเมื่อกี้คือยางระเบิดแล้วนะ
แล้วรถหมุนใหญ่เลยคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหลังจากเกิดเหตุ
คือยางข้างหลังมันฉีกขาดทั้งสองเส้นเลย
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะเอารูปยางให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
แล้วนี่นี่คุณผู้ชมเห็นยางแบบนี้
คุณทัศนัยมันไม่ใช่แค่ยางรั่ว
มันไม่ใช่แค่ยางแตกแต่คืออันนี้มันจะไม่เหลืออะไรแล้ว

ที่มันตะแคงไปนี่คือฝั่งคนขับด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ อาการของคนขับเป็นยังไง
คนขับเนี่ยคือนายอนันต์จิตกุลนะคะ
ปรากฏว่าคนขับเดินออกมาจากซากรถด้วยตัวเองค่ะ

แต่เดี๋ยวจะให้ดูแผลนี่คือแผล

เนี่ยกู้ภัยก็ซับเลือดให้เนี่ยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เอาไม่เคล็ดขัดยอกคอเคอแขนขาเป็นยังไง

กับเนี่ยกับแผลที่เจ้าตัวเป็นเนี่ยขอดูหน้าพี่อนันต์หน่อยได้ไหม
ที่คุยโทรศัพท์เสื้อม่วงเนี่ยนะ สติยังอยู่ครบ แล้วก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวด้วยผมอะ ขับรถบรรทุกกึ๋นไก่เนี่ยหนักสามตันกว่าอุ้ยสามพันกว่ากิโลนะ มา โอ้หนักมาก
จากบางนาผมจะไปส่งที่มวกเหล็กสระบุรี
พอผมมาตรงนี้ที่บริเวณถนนมิตรภาพกม

ตรงนั้นมันเป็นโค้งที่มันไม่รับกับถนน
จังหวะเข้าโค้งยางหลังผมมาบึ้ม
ระเบิดสองเส้นรถผมก็เสียหลักสินะ
คุณผู้ชมเห็นไหมตรงนู้นที่มา มันเป็นโค้งมานะคะ ถึงไหน จบยังอะ
โชคดี นะ ตัวพี่ ไม่ได้เป็นอะไร มากสามตัน หน่อยๆใช่ไหม แต่ยาง มัน
แล้วก็เลยถามไงถ้าอย่างนี้ก็ต้องถามแล้วล่ะค่ะ
ถามว่าพี่มีของดีของเด็ดมีพระอะไร
นั่นน่ะสิ ฟังฟังพี่เขาตอบเองค่ะ หลวงพ่อกลวยครับผม หลวงพ่อกลวยไหนดูดิ รุ่นไหนเนี่ย ปีห้าแปดครับ
คุณน้ำแข็งกำลังจะบอกว่าพระ คุ้มครองเขาใช่ไหม รุ่นไหนเนี่ยปีห้าแ
ก็เนี่ยเขาเชื่อแบบนั้น
พี่เขาเชื่อแบบนั้นอันนี้รุ่นปีห้าแปด
เชื่อในบารมีหลวงพ่อกลวยที่วัดบ้านแคร์ที่ชัยนาธเนี่ยนะคะ

อันนี้ก็หยิบมาโชว์เอาควักออกมาโชว์ให้นักข่าวดูเลย

โอ้โหแต่ไม่ใช่ทุกคนไงที่ จะ โชคดีแล้วก็รอดอย่างพี่เนี่ยนะ ใช่ ใช่

ค่ะ อืม นะครับ